ไปดูอาการป่วยแล้วก็ส่งกำลังใจให้ท่านผู้ว่าสมุทรสาครกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดก็เป็นที่เรื่องที่น่ายินดี

แล้วก็คือรับประทานอาหารได้ตามปกติแล้วนะครับ

คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เปิดเผยอาการของนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสี

หลังจากที่รายงานไปเมื่อวันที่ห้ามกราคม
ว่าท่านต้องกลับไปใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ต้องจัดท่านอนให้อยู่ในท่านอนคว่ำ
เพื่อให้แลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ดีขึ้นนะครับ
โดยห่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นับจากวันที่ห้ามกราคมนะครับ
พบว่าออกซิเจนไหลเวียนในกระแสเลือดดีตลอดทั้งวัน
เริ่มให้อาหาร ทางระบบทางเดินอาหารปกติได้
คือกินได้ปกติผมแปลเป็นภาษาชาวบ้านให้แบบนี้
คือก่อนหน้านี้ต้องให้สารอาหารผ่านผ่านสายยางผ่านทางเส้นเลือดคล้ายๆเหมือนให้น้ำเกลือนั่นแหละครับนะฮะผลเลือดดีครับไม่มีข้อบ่งชี้
ว่าติดเชื้อท่านไม่มีไข้แล้ว
เริ่มปรับมาให้อยู่ในท่านอนหงายเป็นระยะ
เพื่อดูการหายใจและการไหลเวียนของออกซิเจน
ถ้าหายใจได้ดีก็สามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้
คุณหมอประสิทธิ์ยังระบุด้วยนะครับว่า
มีสิ่งที่กังวลก็แค่ระบบการหายใจและการทำงานของปอด
แล้วก็ยังต้องให้ยาฟาวิพิราเวียอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในกรณีของท่านผู้ว่าสมุทรสาคร
ส่วนอาการของนางชุติพรภรรยาของท่านล่ะคือ
ตอนนี้เนี่ยคุณหมอหยุดให้ยาฟาวิพิราเวียแล้วนะครับ
เนื่องจากท่านไม่มีอาการที่น่าเป็นห่วงครับ